คุณผู้ชมในช่วงเวลาโควิดสิบเก้าระบาดหนักแบบนี้เนี่ย
คลากรทางการแพทย์เขาก็ยุ่งอยู่กับการรักษาพยาบาลดูแลผู้ป่วย
แต่ที่โรงพยาบาลบางกรวยนะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ะ
ยุ่งอยู่กับการเรียกรับเงินส่วนต่างจากผู้รับเหมาที่มาติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ที่โรงพยาบาล
เกือบแสนนึงแล้วตำรวจคือจับได้แบบเงินคามือที่ห้องทำงาน

ใช่ค่ะเบื้องต้นเนี่ยผอโรงพยาบาลให้การภาคเศษนะคะ

ใช่ค่ะยอมรับว่าเรียกรับเงินจริงเพราะแหมไม่ยอมรับได้ไงเงินคามืออยู่แบบนั้นตอนตำรวจจับ
แต่เขาบอกว่าที่เรียกรับไปก็เพื่อผลประโยชน์ของโรงพยาบาลและสาธารณประโยชน์
เป็นผลงานของตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.
ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือว่าปปทนะคะ
จับตัวนายวิชัยรัตนพันธ์พาณิชย์วัย ห้าสิบสาม ปี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ในจังหวะที่กำลังยื่นมือไปรับเงินของกลาง เก้าหมื่นสามพัน บาท จากผู้รับเหมาระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลนะคะ

ใช่เพราะว่านี่เป็นเงินที่เจ้าหน้าที่ใช้ล่อจับค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็คือจับคาห้องทำงานเลยครับมีเอกสารหลักฐานอะไรครบ
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปปทบอกนะคะว่า
ผู้เสียหายเนี่ยเขามาร้องทุกข์เขาโทรมาร้องทุกข์กับทางสำนักงานปปทบอกว่า
อยากให้ตรวจสอบพฤติกรรมของผู้อำนวยการคนนี้หน่อย
เพราะเขาเข้าไปประมูลจัดซื้อจัดจ้างติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ในโรงพยาบาล
มูลค่ากว่า สองแสนแปดหมื่น บาท แต่ผอเรียกรับเงินส่วนต่าง สิบห้า
ตอนแรกเรียกสิบห้าสักพักนึงขอขยับละกันขอ
รวมเป็นเงินเก้าหมื่นสามพันบาทเขาบอกว่าโห นี่มันขูดรีดกันชัดมันไม่ใช่แล้ว
แล้วเขาบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยเขาขาดทุนยับเยินเลย
คือไอ้งบของโครงการที่จะมาจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยสองแสนแปด
ต้องเสียค่าใต้โต๊ะเก้าหมื่นสาม

ผู้รับเหมานะคะโทรแจ้งปปเลยนะคะ
แล้วปปเองก็มีการสืบสวนสอบสวนจนรู้ว่าจะมีการนัดมอบส่งเงินกันวันไหนวันไหน
ก็เอาเงินของกลางที่ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วเนี่ยไปมอบให้กันที่โรงพยาบาลตามเวลานัด
พอผู้อำนวยการรับเงินปุ๊บเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็จับปั๊บเลยนะคะ
อย่างที่บอกผู้อำนวยการให้การภาคเศษค่ะบอกว่าผมยอมรับว่าผมได้รับเงินจริง
แต่ผมนำไปใช้ภายในโรงพยาบาลและสาธารณประโยชน์นะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเรียกรับก็คือเรียกรับมันก็คือทุจริต
ก็ต้องคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่กองบังคับการนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังไปอ้าวผู้อำนวยการคนนี้มีประวัติถูกร้องเรียนในลักษณะใกล้เคียงกันนี้หลายครั้งแล้วด้วย

ถ้าการร้องเรียนครั้งก่อนที่เคยร้องเรียนมามีมูลเหตุอันไหน
หรือว่ามีพยานหลักฐานที่มากพอจะเอาผิดได้
เตรียมดำเนินคดีต่อเนื่องไปเลยค่ะ
แล้วก็จะตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็เรื่องของการฟอกเงินต่างพ่วงไปด้วยเลย
จับกุมได้พร้อมของกลางนะครับเรา มีกล้องวงจรปิดมีการบันทึกเสียง ทุกขั้นตอน ยังให้การ
ภาคเศษอยู่นะครับให้การภาคเศษนะครับเดี๋ยวต้องสอบสวนก่อนว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวคง คงจะ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ ครับ ลักษณะของภาคเศษเขาให้การว่ายังไงบ้าง ก็ ก็ คือคือเป็นเรื่องของ รับมา รับรับมาจริงแต่ไม่ได้เอา เอาไปใช้ในส่วนรวมอะไรพวกนี้
แต่ตรงนี้มันอ้างไม่ได้นะครับมันอ้างไม่ได้
จะอ้างการการทุจริตเนี่ยจะทำเพื่อส่วนตัวส่วนรวมมันไม่ผิดหมดนะครับมัน
มันทำไม่ได้ แล้วแนวทางการสืบสวนเนี่ยเราก็ไม่เชื่อนะครับไม่ใช่เราเราเชื่อตรงนี้
ทางรองเลขาธิการคณะกรรมการปปทในฐานะหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริต
ก็บอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยทางสำนักงานปปทได้รับการร้องเรียนผ่านทางสายด่วน
คุณผู้ชมจดเลขสายด่วนกันนะคะหนึ่งสองศูนย์หกค่ะ
โทรมาที่สายด่วนนี้แล้วผู้เสียหายเขาร้องเรียนมาก็เลยมีการไปตรวจสอบ
แล้วก็ประสานให้ตำรวจรับเรื่องเป็นคดีผู้เสียหายก็ไปแจ้งความ
แล้วก็ร่วมกันวางแผนเข้าจับกลุ่มนะคะเดี๋ยวก็จะมีการเร่งรวบรวมข้อมูลขยายผลกันนั่นแหละค่ะ
แล้วก็เลยอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ประกอบการเลย
ที่อาจจะถูกค่าราชการเรียกรับผลประโยชน์ในรูปแบบต่าง
จะเป็นข้าราชการระดับไหนก็ตามจะสูงจะต่ำจะน้อยจะมากยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ
แจ้งเรื่องร้องเรียนทางสายด่วน หนึ่งสองศูนย์หก ได้เลย
ถ้าตรวจสอบพบแล้วว่าผิดจริงเนี่ยจะประสานตำรวจเข้าตรวจสอบจับกลุ่มทันที
คือบางทีกรรมมันก็มาตกอยู่ที่ประชาชนนี่แหละใช่ไหม
เวลามีการรับเงินใต้โต๊ะค่าหัวคิวเวลาที่จะทำโครงการอะไรเนี่ย
เพราะว่าแทนที่ประชาชนจะได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
สำหรับสาธุปโภคต่างหรือว่าการบริการต่างจากทางภาครัฐเนี่ย
คือทางผู้ที่เขารับจ้างมาได้รับเหมามาแทนที่เขาจะใส่ไปให้เต็มที่
มันก็ต้องมีการเบียดเข้าเนื้อไง
ก็เนี่ยระบบคอมพิวเตอร์จัดซื้อจัดจ้างสองแสนแปด
พอเรียกค่าเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดอยากได้งานสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าหมื่นสาม ใช่สมมุติถ้าเจียดไปแล้วเก้าหมื่นสามอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมาลดสเปคตรงนี้ถูกไหม เหลือ
แสนแสนปลายก็ต้องไปก็เหมือนนี่ประชาชนจะไปได้อะไรใช่ไหมฮะ
ต้องแจ้งนะฮะอันนี้เจ้าหน้าที่เขายืนยันว่าถ้าแจ้งเนี่ยเขาจับให้